มาดูเลยครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
คุณสิงเสน่ห์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้หน่อยเนาะ ร้องได้
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณสิงเสน่ห์ร้อง
ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
โล่งอกไปที

เขาคนนี้คือผู้มาล้างอาถรรพ์เพลงแรกร้องได้แบบนี้ค่ะ
รับแล้ว ห้าพันบาท
ในที่สุดก็ทำสำเร็จจนได้นะครับ
ไม่ว่าไม่ใช่คุณสิงเสน่ห์คนเดียวนะครับ

เพลงนี้คือเพลงรักน้องพรครับ
ศิลปินคือคุณสดใสรุ่งโพทอง
เพลงนี้ก็เกียรติเฉลิมชัยเป็นคนแต่งให้
ตอนแรกจะแต่งให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณร้อง
แต่ว่าตอนนั้นคุณสอนเพชรงานเยอะมากนะครับ
อาจารย์มนต์เมืองเหนือนะครับเลยให้คุณสดใสมาร้องแทน
กลายเป็นเพลงดังประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ
ทำให้คุณสดใสรุ่งโพทองเนี่ยกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง

แกไม่มาผมก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้ครับ

ตอนที่ตอนนั้นเขารับเชิญไปก็บ้านเนาะ

เขานี่แหละไม่ใช่ใคร

จะไปเป็นงานงานแต่งงานอะไรนี่แหละครับ

เพื่อนมันเมามันถีบโต๊ะล่ม
พอดีโต๊ะนั่นมันอยู่ใกล้ๆเวที

ผมก็เลยลุกขึ้นเขาบอกเชิญขึ้นไปร้องเพลง

ตอนนี้นะบ้านงานของเราเปิดช่วงคาราโอเกะครับ
ใครที่อยากร้องเพลงลุกขึ้นมาเลยครับ

คุณนั่นเองเอาเชิญครับขอเสียงปรบมือ

จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมได้ติ๊บจ้ะ

โอ้ย นับว่าเยอะนะ

โอ้ยวันนั้นเข่าก็มด ก็ว่าเข่าเข่าเป็นไร
เป็นไงคะ เมียกับลูกกับหลานคือจะไม่อดเข่าแล้ววันนี้ ค่ะ

จ้ะโอ้โหซื้อหมูดา เออพอตื่นเช้าขึ้น ไปตลาดพาแม่ อืม ค่ะ

ซื้อหมูมาตุนไว้เถอะไข่ดา โอ้ยวันนั้นเปรมเลย เปรมเลย เป็นเพราะเพื่อนไปถีบโต๊ะเนี่ยนะต้องไปให้เพื่อนด้วยนะ เป็นพ่อรักน้องพร
บางทีมันเป็นช่วงระยะหนึ่งจ้ะ
เมื่อตะกี้นี้เล่าให้ฟังบอก สามพันเจ็ดร้อย
นี่เรามีเยอะกว่าสามพันเจ็ดแล้วนะตอนนี้

ใจโว้ยแม่แม่มึงดูกับบ้านกูจะยิ้มแล้วตอนนี้
แล้วถ้าร้องแบบเมื่อกี้ไม่ผิดอีก

อินโทรเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

อะไรมั่งยิ้มหวานเลย

คุณสิงเสน่ห์ ก็ดีขึ้นจ้ะ จ้ะ นะ กับ

ที่ไม่ใช่เพลงรักน้องพรอันไหนยากกว่า
กันฮะเพลงของป่าสอนเขาจะใช้พลัง

คุณสิงเสน่ห์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ

ไม่ใช้นี่แสดงว่ามั่นใจมาก

พอมั่นไหมคะถ้าพอมั่นตอบเลย

ตอบผิดรอบนี้รอบหน้าเล่นใหม่ค่ะ

เห็นน้องสาว

อายุทยาอายุทยาเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะถึง

ร้องให้ใครฟัง Test Test test test test test.

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองครับ
เพลงมาครับ

ขอบคุณครับ
ในที่๓ครับ

ชวนมอง
ไอ้หนุ่มวังทอง

เพียงตาสบตา
ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธอ อยากเจอยอดมิตร อยากฝากชีวิต
อย่าคิดหมายปอง ผิวเรื่องเหลืองผ่องดังทองมาเจอ
งานวัดแข่งเรือท่าหลวงเหมือนดวงมาต่อ
น้องยืนดูเรืออยู่เหนือตลิ่งริมคลอง
แอบรักฉันตรูแอบด้วยแอบมอง
ไอ้หนุ่มขนองตามจิตจิตกรอ
งานวัดท่าหลวง
นี่ร้องออกไปนี่ ทั่วประเทศเลยนะครับ
คนดูอยู่ตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศไทยเลย
เลยอะนะนี่มองคุณสิงเสน่ห์ยืนร้องอยู่นี่เบาหวานจะกินอยู่แล้วนะ
ตาหวานมาก ตาหวานโอ้โห
คนรู้จักคุณสิงเสน่ห์กันทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้
ไม่ใช่แค่เฉพาะที่บ้านที่ปากช่องแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ทั่วประเทศเลยนะฮะ
มาดูกันครับ ว่านุ่มปากช่องคนนี้นะครับจะผ่านเพลงที่สองไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณสิงเสน่ห์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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
หนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณสิงห์เสน่ห์ร้อง ร้อง ได้ครับ ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

ตอนนี้ลุงสิงห์เสน่ห์รับแล้วค่ะหนึ่ง

ดีใจกันถล่มทลายปริบว่าจะเป็นเพลงที่เก้าหรือเพลงที่สิบกันขนาดนั้นเลย
นะฮะเพราะว่าเอาใจช่วยคิดว่าทางบ้านเขาคงจะเอาใจช่วย
คุณสิงเสน่ห์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว

สำหรับคุณสิงเสน่ห์เป๊กขอใช้คำนี้ค่ะ
คนจะงามงามที่ใจใช้ใบหน้าค่ะคุณสิงเสน่ห์มีความ
มีเสน่ห์ที่ใจจริงนะคะ

ความสุขนี้ออกทางตาทางร่างกาย
ใสแต่วัยรุ่นก็ชอบ

หนุ่มลำปางตามเมียนะครับฝีมือการแต่งโดยคุณแจ่มชาวไร่
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณสิงเสน่ห์ผ่านมาแล้วเป็นเพลงที่สอง
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่เพลงที่สามและเพลงที่สี่
แต่ว่าคุณป่าค่ะเวลาหมดแล้วเดี๋ยวพักให้คุณสิงเสน่ห์ควักลูกกระเดือกออกมาล้าง

พอร้องแล้วเนี่ยเวลาคนไม่มีฟันเนี่ยคอจะแห้งง่ายคอแห้งบ่อยนะฮะอาจจะต้องจิบน้ำบ่อยนิดนึง
ไม่เป็นไรจิบได้จิบได้ใจเย็นอยากให้ได้เงินกลับไปเยอะที่สุด
ผู้ที่ได้ คะแนนสะสมไปก็เตรียมตัวนะครับลุ้นรับรางวัลกันต่อไปนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะคุณป่าค่ะครับ
และเช่นเคยค่ะนะคะสามารถติดตามรายการของเราได้ความเคลื่อนไหวหรือว่าสมัครเล่นเกมนะคะ

กลับมาติดตามรายการร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

และผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบแปด นางสาวเป๊กกี้ศรีธัญญา
เออคุณป่าคะสงสัยเส้นเอ็นซีกอะ
หมายความว่ามันจะต้องมีการถอดกันก่อน
ดคุณ ท่าที่สอง ท่าที่สอง โอ้ย

หนึ่ง สอง

นักร้องในดวงใจของพี่แชมป์ใครคะ?

ขอ ฝันไฟ
อันนั้นฝันตีลุ้นเพ